สวัสดีค่ะ

ข้าวใส่ไข่ สด ใหม่

แต่นิสัยผมไงนิสัยผมอาจจะเข้าได้

ปีนี้แบบที่ไม่ต้องเที่ยวกับการใช้ชีวิตฉันมีความสุขมากเลย

จะกัดกันนะ

เทรนด์ชีวิตคุณคือผมยุ่งใช่ไหมคะ

ช่วงพรีเซนต์ตัวเองอะผมยาวอะไรยาวอีก
เร็วๆสองนาทีก่อนอ่านข่าว บางอย่างก็สั้น แล้วคุณแม่จะไปไปว่า นายแบบ แอง จี้เมื่อวานพี่
ยศซีนีโทรหาหนู ผู้จัดละครโทรหาหนูเต็มเลยพี่ พี่ช่วยดูโทรศัพท์หนูด้วย ชีวิตหนูไม่มีความสุขเลย อ้าวก็คุณแม่เป็นคนปล่อยอะคุณแม่ก็ต้องต้องรับผิดชอบ นะ พี่ คุณไอ

เขาบอกเปลี่ยนตัวนางเอกเพราะว่าแต่นางเอกเป็นคนร่ำคนรวยอย่างเงี้ยเธอ
รู้ได้ไงเนี่ย โอ้ โป๊ะแตก อ้าวไหนเธอบอกเธอไม่รู้ข่าวแต่ สารแหน่รู้
แต่พระเอกเขาก็ดูแมนๆอยู่นะ อะนั่น เตะฟุตบอลนะเธอฉันชอบดูไอจีเขาชอบเตะฟุตบอลเล่นฟิตเนสนะ เหรอจริงๆแล้วเป็นตุ๊กตาเหรอ ตุ๊กตาเหรอ เขาเรียกตุ๊กตาเหรอ เขาเรียกตุ๊กตาเหรอเวลาเป็นตุ๊ดอะอ๋อตุ๊ดตุ๊ด อ๋อไม่ได้ใช่ไหมตุ๊ดนี่ไม่ได้ใช่ไหมหยาบ ก็ไม่รู้ อุ้ยอย่าไปพูดอย่างนั้น มันไม่ควรหรอก หนุ่มดัดจริตเป็นผู้ดีอีกแล้วเป็นตุ๊ดไม่ได้อีกขึ้นมาอีกแล้ว
จัดคนสวยเราก็เลยไล่โอ้โหผู้จัดคนสวยทุกวันนี้ดา

เป็นเนาะคุณไอ้อ้อมพิยดาก็ผู้จัดคนสวย คุณไอ้เจี๊ยบโสภิต เจี๊ยบ ไม่แต่คุณไปพูดเรื่องอะไรเป็นลูกของอะไรทายาท เป็นลูกสาวผู้จัดเป็นรุ่นแบบรุ่นสองอะคนสวย แล้วเมื่อคืนกลางดึกเพื่อนเขาก็เลย เออเป็น generation ที่สองใช่ไหม มีเหรอ generation ที่ฉันว่าฉันไม่ได้อ่านนะ ไม่
แต่คุณแม่บอกว่าเป็นคุณแม่บอกว่าเป็นลูกสาวของผู้จัดคนสวย

พี่เปี๊ยกก็ผู้จัดเสียไปแล้ว

คุณไอ้จ๋าโทรมามดอะไรเกิดขึ้นอะ

เดี๋ยวก่อนเมื่อวานผมไม่ได้มาผมไม่รู้เรื่อง

โลกนี้ไม่ได้ปูด้วยกระดาษหรือสำลีหนุ่ม

หนุ่มบริสุทธิ์ตกหกล้มแล้วเจ็บมากอะ
มันเหมือนแบบว่าโลกนี้ปูที่สำลี

ใช่แล้วก็ตอนคือพี่จ๋าเขาขึ้นทวิตเตอร์เขาเลยบอกว่าแบบงานเข้าอีกแล้ว
ไม่รู้ไม่เกี่ยวอะไรกับดิฉันเลยดิฉันแบบยังไม่ได้จับงานละครเลย

ตอนบ่ายสองโมงสี่สิบคุณไอ้จ๋าโทรมาเนี่ย

เออแล้วก็มีคนอื่นเขาโทรมาผู้จัดอีกสอง

อ๋อไม่ใช่ไม่เข้าไม่เข้าข่ายใช่ไหม ทำไมอยู่ดีมันดังขึ้นมาได้ไงคุณไอ้จ๋าบอกไง

แต่ถ้ามดดำบอกสวยไม่แก้ค่ะ

พี่จ๋าคือพี่จ๋าไม่ได้สวยนะแต่ดูไม่เบื่อ

เพราะว่าสวยมันดูเบื่อง่าย มีสไตล์

เขาเรียกเดี๋ยวนี้เขาไม่เรียกว่าอะไรเน็ตเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นอะไรนะ

ใช่ค่ะ เดี๋ยวทุกวันนี้แบบเขามาเห็นไหมเรารู้สึกว่าเน็ตไอดอล มันเร็วพี่เดี๋ยวนี้มันเร็วเห็นป่ะ ใครไปตั้ง
สร้างแรงบันดาลใจเด็กยุคใหม่ลองไปพูดกับเขาสิว่าเนี่ย
คุณแม่ไม่มีสิทธิ์พูดเพราะคุณแม่ไปอยู่รุ่นเดียวกับ ไอดอลไม่ได้ไม่ได้
เอา ใช่เขาบอกพี่ทำไมเชยจังเลยล่ะอะไรอย่างนี้เลย ไอ้เท่าเขาบอก
เออไว้เท่า จริงพี่เรายังพวกเรายังคิดถึงว่าเด็ดไอดอลเน็ตไอดอลอยู่เลยเนาะ
อืมแม่อยู่รุ่นเดียวกับใครนะ ที่เป็นวีเจสมัยก่อนอะ

วีเจรุ่นแรกอะ ไม่ใช่ก่อนพี่วุ้นเส้นอีก ที่แบบ ตูมๆหน่อยอะ วุ้นเส้นดิ มีก่อนก่อนวุ้น เส้นอีกเหรอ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

ดูสิคนเราอะโทษใครไม่ได้เห็นไหมไปโวยกับตากล้องงงเนาะ ทำไมทำไม มาก มันถ่าย มึงถ่ายหน้าพี่มึงมึง close up ขนาดนั้นอะถ่าย
หน้า เนี่ย อะถ่ายหน้ามดดำ สักคิ้วเท่าไหร่เอออันนี้โอเคเห็นไหมอันอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยโอเคเนี่ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยระดับมันได้ ไหนจะแกะไว้ นี่เธอจะเอ็กซเรย์หรือเธอจะถ่าย เดียว

โดมนี่มันถ่ายจริงมันถ่ายอย่างนี้เลย

กูนี่แหละ
มาแล้วคนแรกไม่เชื่อค่ะ เออ เออ อะไร

อุ้ยก็คุณไปโปรยไว้แถวหนองคายเยอะเนี่ย

เอาไปเรื่องแรกวันนี้นี่ยังไม่เรื่องแรกนะเข้าเรื่องแรกนะครับ เรื่องของโจรที่ไปกราดยิงแล้วก็ชิงทองที่ลพบุรีนะครับ
ล่าสุดเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับตำรวจเองก็ได้มีการลงพื้นที่นะครับ
กระจายกำลังไปหลายๆจุดเลยทีเดียวเห็นบอกเป็นสิบจุดเป้าหมายนะครับ
ซึ่งก็เชื่อว่าตำรวจเองก็น่าจะเข้าใกล้ตัวคนร้ายมากยิ่งขึ้นนะครับ
ล่าสุดนะครับวันนี้พลตำรวจโทวิศนุปราสาททองโอสถนะครับ
ท่านเป็นผู้ช่วยบัญชาการตำรวจแห่งชาติได้เดินทางมาด้วยเฮลิคอปเตอร์
ของทางสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับแล้วก็ไปลงที่สนามกีฬาจังหวัดลพบุรี
เพื่อไปร่วมประชุมนะครับแล้วก็ติดตามความคืบหน้า
ของการจับกลุ่มคนร้ายชิงทองภายในห้างโรบินสันซึ่งในช่วงเช้านะครับ
กระจายกำลังกันออกไปทั้งในแล้วก็นอกเครื่องแบบ นะฮะ
คือเรียกว่าเป็นการกระจายกำลังออกปฏิบัติการตรวจค้นเป้าหมาย
ทั้งหมดสิบจุดด้วยกันตามแนวการสืบสวนนะครับ
ในพื้นที่ของจังหวัดลบบุรีและพื้นที่ใกล้เคียงด้วยนะครับ
เพื่อที่จะหาหลักฐานนั้นนำไปสู่การจับกลุ่มคนร้ายต่อไป
คือตำรวจเองก็มีการกระชับนะฮะตีกรอบคนร้าย
กลุ่มแรกคือจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นลูกของผู้มีอิทธิพล
กลุ่มที่สองเนี่ยเป็นอดีตทหาร
แล้วก็สุดท้ายเนี่ยเป็นพลเรือนที่ค่อนข้างมีความ แม่นยำทางด้านเรื่องของปืน
นี่นะฮะสามกลุ่มนี้แต่ว่าเขาเรียกเป็นกลุ่มแต่จริงๆแล้วคือเป็นคนนั่นแหละ
แต่ที่แน่นะฮะ คนในเครื่องแบบ
ก็คือตอนแรกบอกว่าเป็นอดีตทหาร
จริงแล้วเนี่ยก็มีการถูกแชร์ออกมาเหมือนกัน

ชื่อว่าอะไรสักอย่างเนี่ยนะ
ปรากฏว่าสุดท้ายแล้วเขาออกมาชี้แจงแล้วว่าไม่ใช่เขานะ

บอกไอ้คนนี้แหละเป็นคนเป็นคนทำนะ

จะมีการออกมาชี้แจงหรือเปล่า

นี่คนนี้ คนนี้คนนี้คนนี้ที่ออกมาชี้แจงว่าไม่ใช่
อ่าเออ ถาปนนท์คนนี้เนี่ยนะฮะหรือว่าเอิร์ก
เนี่ยนะครับผมได้มีโอกาสพูดคุยกับเขา แล้ว เขา
เขา เขาขี่จักรยานอยู่ใกล้ จักรยานยนต์อยู่ใกล้อะไรไม่คือ
ไม่ฮะคือ คือคนนี้เนี่ยนะครับคือวันเกิดเหตุ
คือเกิดคืนเกิดเหตุเขาเกิดเหตุตอนประมาณสองทุ่มสี่สิบห้านาที
ตอนสองทุ่มสิบนาทีผู้ชายคนนี้นะฮะคือเอิร์กเนี่ยนะฮะ
เนี่ยถัปนนท์เขาขี่มอเตอร์ไซค์ของเขาเนี่ยนะครับ
ไปส่งแฟน ที่จุดจุดหนึ่งอยู่ซึ่งแฟนเขาต้องไปรอขึ้นรถตรงจุดนั้น
ปรากฏว่ามีกล้องวงจรปิดที่จับภาพเขาเอาไว้ได้ อ่า
และตำรวจไปเอามาแล้ว นะฮะตอนนั้นประมาณสักสองทุ่ม ยี่สิบนาที
หรืออะไรประมาณสักอย่างนั้นนะฮะหลังจากนั้นเขาก็ขี่รถกลับมา
บริเวณเอ่อวงเวียนตรงจุดแถววงเวียนเอ่อนาราย อืม
แล้วก็ไปเห็นว่ามีรถตำรวจแล้วก็รถพยาบาลเนี่ยวิ่งกัน
เขาก็เลยขี่ตามไปดูเขาก็กลับเข้าไปในพื้นที่ของทางโรบินสันเหมือนกันนะฮะ
หลังจากนั้นเขาไปไลฟ์ด้วยไปไลฟ์ผ่าน เฟซบุ๊ก นะฮะตอนประมาณสามทุ่ม ค่ะ
ผมก็ถามก็บอกว่าเอ๊ะคุณอาจจะก่อเหตุแล้วคุณกลับมาหรือเปล่า อืม อืม
บอกผมไม่ทำอย่างนั้นหรอกผมขี่มอเตอร์ไซค์ก็คือเป็นขี่สีน้ำเงิน
ไม่ได้ขี่สีแดงอืมนะฮะอันนี้คนละคนนะอันนี้คืออีกคนนึง
อันนี้อันนี้อันนี้ไม่ไม่ใช่นะฮะคนละคนกันนะ อ่า ไม่เกี่ยวนะ
เสร็จปุ๊บเนี่ยทางคุณเอิร์กเมื่อกี้เนี้ยเขาก็บอกบอกว่าเอ่อ
เขาเองเนี่ยเป็นคนที่เวลาเดินเนี่ยขาเขาเนี่ยจะ เบียด
เบียดเบียดหน่อย ขาเขาใหญ่กว่าคนนี้ตั้งเยอะ
ขาจะเบียดหน่อย แต่คนไปจับประเด็นของรองเท้าเขา ดูดิ อ๋อ
เหมือนเหรอ ถ้าจะเห็นรองเท้ารองเท้าเนี่ยมันก็

มันคนละรุ่นกันแต่เป็นอาดิดาสเหมือนกันคนละรุ่นกันอืม
นะฮะเขาร้องไห้นะ เออ ว่าทำไมต้องเป็นเขา

ไปเอาเป็นเหมือนแบบข้อมูลของเขาเนี่ย

แชร์นี่คือคนทั่วไปหรือว่าเพจข่าว
แชร์ในเพจข่าวเลยทั้งคนทั้ง

องไห้เลยเหรอ เป็นเราเราก็ร้องไห้พี่เพราะว่า นี่ไงนี่ไงขึ้น

รอรอรอให้จับได้
แล้วก็เห็นว่าทุกคนเชื่อไหมว่าเขาที่คนทั้งประเทศอยากให้ประหารชีวิตด้วย
อืมจริงจริงเพราะมันโหดร้ายเหลือเกินแล้วแบบ
คนอยากจะถามว่าจิตใจมึงทำด้วยอะไรว่าทำไมยิงเขาขนาดนั้นอะไรอย่างนี้
แล้วกลายเป็นตอนแรกที่คนไปแชร์กันคือคนที่เคยไปป้นมาก่อนแล้วถูกต้องไหมพี่หนุ่ม
ที่เข้าไปอยู่ในคุกถูกต้องไหมอันนั้นเขาก็ออกมาแล้วรอบนึงเขาออกมายืนยันความบริสุทธิ์
คนนี้แหละเขาก็โดนอีกทีนึง
นี่คนที่สองแล้วนะนี่เราอย่าแขวนอย่าแขวนคนกันอย่างนี้
แต่ว่าคนคนนี้คนที่ชื่อเอิร์กเมื่อกี้เนี่ยประเด็นสำคัญอยู่ที่ว่าเขาเป็นหนึ่งในสามไง ที่ถูกล็อกเป้า
หนึ่งในสามที่ตัดตัดตัดออกไปแล้วถูก ไม่ใช่หนึ่งในสามที่ถูกล็อกเป้า

คือก่อนหน้านี้คือเอกคือเอกเนี่ย เอกเนี่ยเคยไปจี้ร้านทองมาจริงนี่คนนี้
นี่วันนี้นะเขามาหาผมแล้วก็ไปที่นี่ผมให้คนพาไปที่นี่
คุณเอิร์ก อ่านี่คือเอิร์กเอิร์ธเอิร์ธเอิร์ธ อ่า เอิร์ธ
เนี่ยนะครับก็ถปนน หลังจากคนแรกที่ที่ถูกอ่าที่ถูกแชร์กันคือคุณคุณเอ
คนนี้อ๋อทรงเขาก็คล้ายนะแต่ดูเขาตัวใหญ่กว่านะขาใหญ่กว่าเยอะ
คนนี้นี่คือที่ปอทเขาไปร้องแล้ว
แต่คนแรกที่คือที่โดนแชร์ก่อนก็คือคุณเอกที่เคยไปสัมภาษณ์พี่หนุ่ม
คนแรกคือเอกเอกนั่นน่ะคือเหมือนกับเขาเคยก่อเหตุจริง

เขาก็ออกมาชี้แจงว่ามันไม่ใช่เขาไม่ได้ทำ
เขาเอาหลักฐานทุกอย่างมายืนยันหมดแล้วตอนนั้นผมเปิดให้ดูแล้วจบไปแล้วนะ
หลังจากนั้นตำรวจไปล็อกเป้าเหมือนกับสามกลุ่ม
คือตัดคนอื่นไปเหลืออยู่สามเนี่ย
พลคนในเครื่องแบบแล้วก็พลเรือนมันกว้าง

แต่คนนี้ก็อยู่ในลบบุรีแล้วบ้านอยู่เลยอยู่เลย
โรบินสันไปได้ประมาณสามกิโล เออ เขาถึงได้ไปตีประเด็น คนเนี้ย
มีการออกมาชี้แจงข้อเท็จจริงไงส่วนส่วนสูงส่วนสูงวิธีการคือ มันดูแล้วมันก็ ก็ก็ขาเดินขาเขาบอกเขาเดินขาเบียด แต่ว่าแต่ว่าตอนนี้ก็ แล้วขาเป๋ๆเหมือนกันไหม
พอจะรู้แต่เขาพูดไม่ได้เพราะว่าคนร้ายนั่งดูทีวีอยู่เหมือนกัน
ใช่ฟังงาน สรุปตำรวจได้วันนี้ข้อมูลเขามีอะไรเพิ่มเติม
มันไหนทางพลเอกประวิตรพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณบอกอีกสองสามวันเออ
นี่ผ่านไปแล้ววันหนึ่งถูกต้องไหมวัน พรุ่งนี้ก็วันนี้เขาก็แค่
หมดสิบจุดเลยคุณแม่สิบจุดคือพรุ่งนี้เราจะได้ตัวคนคนร้าย
เมื่อวานจากสามกลุ่มที่ว่าใหญ่ใช่ไหมคะในเขตลบบุรีตรงนี้
วันนี้เหลือสิบจุด ที่แบบเข้าไปเข้าไปแบบคนอะ อ๋อ อ่า เนาะ
ก็ว่ากันไปอะมันก็อย่างที่บอกว่าตอนนี้ อืม เนี่ยครับ นะ รู้ละ
อย่างที่ตำรวจเขาบอก ฉันก็สงสัยว่าเขาจะใช้มอเตอร์ไซค์ตัวเองไปปล้นเหรอวะ มัน คือเขา
ชัดมากอะฟีโน่แบบโอ้โหดำแดงแบบง่ายไปป่ะ อาจจะมาขโมยมา
ต้องไปดูกันว่ายังเป็นยังไง ป่านนี้ยังเก็บไปแล้วอะ
เนี่ยนะฮะ ใช่ ของคุณมีมีเท่านี้เหรอ แต่แสดงว่า
ตัวรถที่ใช้ก่อเหตุก็ยังไม่เจอถูกไหมคะ ยัง ยังสิยังดิ ยัง
โอ้ถ้าเจอก็ใกล้เลยแหละว่าจะไปอยู่ตรงไหนไง
น่าจะฝังดินอยู่แล้วมั้งป่านนี้
อ่าเรื่องต่อไปนะคือเรื่องน้องออมสิน

นี่อันนี้คือเข้า มาเอาไม่ เอาแล้วนะอ่านี่เข้าไป

เรื่องน้องออมสินนะคะที่แม่เอาไป
ทิ้งไว้ที่ สถานสงเคราะห์ใจร้ายเนาะ

เพราะว่าสามีใหม่เนี่ยไม่ยอมรับ
และอีกวันหนึ่งพ่อแท้ของน้องออมสินก็มาบอกว่า
ตัวเองก็รับเลี้ยงไม่ได้เหมือนกัน
เพราะว่ามีภรรยาใหม่ก็ไม่ยอมรับเหมือนกัน

แต่กรณีนี้แม่ที่หอบผ้าหอบผ่อนออกไปจากบ้านสามี
มีสาเหตุแบบรับไม่ไหวที่ปมแม่ทิ้งลูก
และทางฝั่งของพ่อแม่สามีใหม่เนี่ย
ก็จะบอกว่าเออก็ตีลูกเยอะอะนะดูแล้วก็สงสารเด็ก

ถูกแม่นำมาทิ้งไว้หน้าบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดลบบุรี
โดยมีแม่ร่ำให้เปิดใจว่าชีวิตเขายากจนเลี้ยงลูกไม่ได้
พ่อเด็กก็ทอดทิ้งไม่รับเป็นลูกไม่ส่งเสียเลี้ยงดูเลยตั้งแต่แรก
ตัดสินใจให้ลูกไปอยู่สถานสงเคราะห์ ว่าจะมีอนาคตอยู่ดีกว่าอยู่กับแม่
ก่อนจะตัดสินใจขอโอกาสปรับปรุงตัวใหม่แต่ขอฝากลูกไว้ก่อน
อาชีพการงานดีขึ้นจะกลับมารับไปดูแล
ล่าสุดวันนี้นายแหลมสามีใหม่ของนางสาวเมย์แม่น้องออมสินก็เปิดเผยว่า
ได้ขี่จักรยานยนต์ไปส่งนางสาวเมที่จังหวัดลบบุรี
หลังจากที่อันนี้คือหลังจากที่เอาลูกไปให้ที่สถานรับเลี้ยงแล้วนะ
เพื่อติดต่อขอประสานกับทางบ้านพักเด็กลบบุรี

ขี่จักรยานยนต์กลับมาบ้านเมื่อคืนที่ผ่านมา

กับนางสาวเมย์เพราะมีข่าวว่าสามีใหม่ก็ขอเลิก
จินยังนะคะจะขอสู้ปัญหาไปกับนางสาวเมย์

ตอนนี้ขออยู่บ้านญาติที่ลบบุรีก่อน
เพื่อขอจัดการเรื่องน้องออมสินที่บ้านพักเด็กลบบุรีให้เสร็จ

ซึ่งตนรู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

ส่วนน้องออมสินนั้นก็มีผู้ใจบุญรับอุปการะแล้ว ดีแล้ว
อนาคตคงที่เป็นอยู่คงจะดีขึ้นกว่าเดิม
วันดีคืนดีถีบเด็กตก๓เมตร

ซึ่งทางญาติของอย่างที่พี่พูด

วันที่เห็นรูปอะเด็กมันอุ้มตุ๊กตาแล้วแบบว่ามันกลัวมากไม่

ใช่แล้วแม่ก็ทำร้ายลูกตลอด
แล้วก็บอกว่าไม่ใช่เครียดไม่ใช่ครั้งแรกที่แบบว่า

แม่น่ะเอาลูกไปทิ้งโรงพยาบาลมาแล้วสองรอบ

ซึ่งชาวบ้านเขาก็รู้กันตลอดเวลานะ

เพราะว่าเวลาเห็นหน้าเด็กคนนี้

เด็กที่พ่อแม่แม่ทำแท้งอะไรอย่างนี้

เมื่อก่อนมีเงินอยู่สี่สิบกว่าล้านตอนที่เปิดใหม่อะไรอย่างเงี้ยอืม

ก็เอาเด็กมาเลี้ยงเพราะว่าเหมือนกับสร้างบุญอะไรอย่างนี้

คนที่เอามาเลี้ยงนางเป็นคนรวยเลยนะ

แต่ทางนางสาวเมย์ทำท่าเหมือนกับว่า
ถ้าทำมาถามกินอะไรแล้วจะจะจะ

เดี๋ยวถ้าเกิด ชีวิตความอยู่ดีขึ้นจะกลับไปรับลูก จะกลับมารับ

เราก็พูดไม่ได้นะเขาก็เป็นแม่ แต่ไม่เอา

เห็นภาพตอนที่มันกอดตุ๊กตาแล้วแบบคิดว่า

แล้วเขากอดตอนเวลาที่แบบตำรวจจะพาไปไหน
ข้าวของทั้งหมดที่ทิ้งไว้แค่นี้

ดูแขนเป็นแนว แนวแนว จริง เนี่ย

เหลือพัฒนาสังคมก็ดูแลอยู่ตอนนี้ใช่ไหมครับ

แบบเด็ก คนนี้ ก็ ก็อยากช่วยพี่คนที่เขาดูแลเนี่ย
ที่เขารับเลี้ยงเด็กเนี่ย ว่าเราช่วยอะไรได้ไหม

ตัวเองแบบจิตใจไม่ได้รักเด็กอะ
เห็นรูปนี้อยู่ดีน้ำตามันไหลออกมาเองอะ

แล้วนางแบบว่ารู้ป่ะมีของเล่นอยู่ชิ้นเดียวพี่
ทั้งชีวิตนะ ก็นางถึงห่วงของนางมากเลย
คนก็ถามว่า นักข่าวไปถามนางหรืออะไรเงี้ยว่า ก็
ลูกทำไม่ไม่เศร้านางไม่ร้องเลยนะ

มีผ้า เอาเมื่อกี้ลองดูสิ นางจะมีผ้าของผ้าหรือเสื้อ นิ่งๆช็อกๆอยู่อะ
นางก็จะกอดของนางไว้แบบว่าคือนางมีของมาแค่นี้
แล้ววินาทีที่คนไทยน้ำตาไหลกันคืออะไรรู้ป่ะ กระเซิงมาก

ในนั้นเขาเขียนว่าเอาหนูมาปล่อยแล้วนะอะไรอย่างนี้

สงสาร คุณต้องช่วยเขานะ ช่วยผมช่วยผมผมให้ตังค์
ดีแล้วเธอจิตใจเธอจะได้ประเสริฐฉันอนุโมทนาบุญกับเธอนะ
เห็นเวลาเห็นเธอทำบุญทำบุญเนี่ยฉันรู้สึกดีใจ
นี่คิ้วคุณมันไม่เท่ากันแล้วนะ ไม่ฉันดีใจ

คุณแม่แต่ในทวิตเตอร์เขาเชื่อนะพี่หนุ่มใส
อะ เต็มเลยบอกว่าใส่แบบน้ำเปล่าหรือใส่แบบน้ำกรดค่ะ อ๋อเหรอ เห็นไหมล่ะ
อุ๊ย ใครเนี่ยตบปากนะ

เราอ่านข่าวจังหวัดชายภูมิกันเยอะพอสมควรนะฮะ

ผีแม่ม่ายดุเฮียนสิบศพ

ปรากฏชาวบ้านก็ภาวะหนักถึงขั้นนิมนต์เกจิอาจารย์ดัง

อกเสาโยงสายสินนั่นคือพิธีกรรม
คือที่สาราการนะฮะตำบลโคกรุง

ลอดทั้งวันเนี่ยมีชาวบ้านทั้งหญิงและชายผู้เท่าผู้แก่เนี่ย

เป็นพันคนแล้วยังไงกำลังจะอ่านจะสารแหน่

หุบปากตัดภาพมาอีโดม

ตัดภาพนางเล่นโทรศัพท์แล้วหุบปาก

ก็ที่คุณบอกให้ค่อยลงผมก็ดูนี่ไง

ก็เขาเดินมาหนึ่งพันคนไม่ถามชื่อพ่อชื่อแม่ชื่อ
ชื่ออะไรไหมนั่งอ่านไหมหนึ่งพันคนคือใครบ้าง

มีชาวบ้านในตำบลเนี่ยนะฮะโดยเฉพาะ
เด็กหนุ่มเป็นเด็กหนุ่ม

ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตโดยที่ไม่ทราบ
คุณคิดดูว่าตายติดต่อกันมาสิบราย
ภายในระยะเวลาหนึ่งเดือน

เป็นอาถรรพ์เป็นอาถรรพ์ของผีแม่ม่ายเนี่ย
จิอาจารย์ชื่อดังของภาคอีสานนะฮะที่ชำนาญทางด้านไสยเวทเนี่ยมาสวดทำพิธีปัดเป่ารังควานฝังเสากลางบ้านทั้งหมดแปดทิศ พร้อมกับบริกรรมคาถาเนี่ยอืม
เพื่อต้องการสะกดสิ่งชั่วร้ายไม่ให้ออกมาอารวาส
คือกำนันกำนันของตำบลโคกรุงเนี่ย
เขาบอกว่าตลอดเดือนธันวาคมที่ผ่านมาเนี่ย

ในตำบลเดียวนะในหนึ่งตำบลไม่ใช่อำเภอด้วยนะ
ตำบลเดียวเนี่ยตายเสียชีวิตติดต่อกันมากกว่าสิบรายครับ

หลายคนเชื่อว่าเพราะผีแม่ม่าย
แม่ม่ายเนี่ยมาเอาชีวิตผู้ชายไปอยู่ด้วยจนชาวบ้านเนี่ย
อย่างที่เราเคยเล่าก็จะต้องนำเสื้อสีแดง

รอบหมู่บ้านเนี่ยแล้วก็นิมนต์พระครูสิทธิพัฒระสาระเกจิดัง

บางคนตื่น จับกลุ่มคุยกันมีกี่คนคุณแม่

จับกลุ่มของคุณแม่กี่คนล่ะอยากจะรู้ว่าเยอะไหม

ไอโดมมึงถ่ายสคริปต์ดูไอ้แองจี้เขียนสคริปต์ที่หลังหล่อนเขียนมานะ
เขาจับกลุ่มกันกี่คนเขายัดอะไรใส่ปาก
เขาทำอะไรสายสินกี่เม็ดไปจดมานะ
ต้องอธิบายเผื่อเขาอยากรู้เผื่อเขาจะตีเป็นเลขไงคุณแม่

นะครับเขาบอกบางคนเนี่ยตื่นมาช่วงกลางดึกเห็นผู้หญิง

นั่นเดินอยู่ตามท้องถนนในหมู่บ้าน

และเมื่อมาถึงศาลปู่ตากลางหมู่บ้าน
กลุ่มผู้หญิงที่แต่งชุดไทย
เป็นกลุ่ม เห็นไหมหนูก็อยากจะรู้กลุ่มมันมีกี่คนเนี่ยคุณแม่

หลังจากที่คนก็เห็นว่ากลุ่มหญิงใส่ชุดไทยเนี่ยเดินเล่นกันในหมู่บ้าน

แล้วไม่จบแล้วจะอยู่หุบปากไหม

ผู้ชายตายเป็นสิบคนเลยในตำบลนี้

ไปสิบคนเพิ่งมาน่ากลัวมันใช่ตักกะที่ถูกไหม
ภายในเดือนนึง อ่านข่าวตัวเองไม่ต้องอู้มันยังมีเวลาอ่านอยู่
ไปดูเรื่องนี้สาวใบ้ชูนิ้วให้เน้นเลยนะฮะ
เขาบอกเลขเด็ดเจ้าแม่ตะเคียนชาวบ้านนี่ขนหัวลุกนะ
เขาบอกเชื่อน่าจะมีสัมผัสพิเศษ อ่า นั่นไง
ที่วัดโคกเพราะนะฮะอยู่ที่ตำบลโคกเพราะที่ชนบุรีเนี่ย
พระครูสิทธิธรรมมานุวัฒน์นะครับท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดหลวงพรหมมาวาส
เป็นเจ้าคณะอำเภอพนัสนิคม พร้อมด้วยพระครูวิจิตรกิจจากรนะครับ
เจ้าอาวาสวัดเนินสังนะฮะแล้วก็เป็นเจ้าคณะตำบลโคกเพราะนะครับ
แล้วก็คณะกรรมการร่วมพิธีตอกเสาเข็มสร้างซุ้มประตูวัดโคกเพราะ นะฮะ
ก็เรียกว่าถนนเนี่ยคือมันสูงนะครับเป็นอันตราย
ก็เลยแบบต้องไปเหมือนแบบสร้างถนนนะฮะทำให้แบบ มันดีขึ้น

เนี่ยนะครับก็หลังจากนั้นเนี่ยนะชาวบ้านก็เรียกว่า มาที่วัดแห่งนี้นะครับ
มาจุดมาจุดทูบกราบไหว้ขอเลขเด็ดกับทางเจ้าแม่ตะเคียนเงินตะเคียนทอง
เนี่ยนะฮะ เพราะทราบกันอยู่แล้วว่าก็นั่นไงผมก็ยังงงอยู่เลยไปตอกความเค็มไม่เกี่ยวอะไรก็ไม่รู้ผมแต่ข่าวเขามาเขียนมาแบบนี้
นะฮะ คือเขาบอกว่าชาวบ้านเหล่านี้เนี่ยก็มาจุด ธูปไหว้ เจ้าแม่ตะเคียนทอง จริงไหวยิงไหว
นะฮะที่ใต้ต้นไทรภายในวัดเพราะทราบกันอยู่แล้วว่ามีชาวบ้านทั้งใกล้แล้วก็ไกลนั้น
ต่างเดินทางมาขอเลขนะครับแล้วก็มาถูกรางวัลกันบ้างหลายงวดแล้วแต่ก็ไม่ค่อยจะบอกกัน
สักเท่าไหร่นะครับ เออหวงเลขแต่จะเห็นได้จากโต๊ะเครื่องแป้งชุดไทยจำนวนมาก
หลังจากจุดทูบแล้วนะฮะทุกคนต่างก็ตั้งนะครับแล้วก็ใช้แป้งนั้นโรยที่ใต้ต้นตะเคียน
แล้วก็วางเรียงกันสองต้นนี่นี่แบบนี้เนี่ยนะฮะ จากนั้นก็ถูกันนะครับ สองต้น
บางคนก็ใช้โทรศัพท์ถ่ายแล้วไปเก็บดูกันไปขยายดูกันนะครับ เขาบอกว่านางเอียงนะฮะ
ซึ่งเป็นคนที่พิการทางหูแล้วก็เป็นใบ้พูดไม่ได้เนี่ยนะครับก็แต่คนหลายคนเชื่อว่านางเอียงนั้นมีสัมผัสพิเศษนะครับ
กับทางเจ้าแม่ เพราะที่ผ่านมา เพราะ งวดเลยที่ที่ไปสอบถามชาวบ้านมานะคะ คือคนนี้ถูกทุกงวดเลย ชื่อเอียงเนี่ยแล้วเขาคือพอเราไปถามเขาก็ไม่บอก อ่า
คือเขาบอกไม่ได้อยู่แล้วแหละแต่คือ เขาจะเขาจะเก็บเลขไว้อืม
แต่คราวนี้เขาชูนิ้วนี่นี่ไงเดี๋ยวเห็นรูปเขาเนี่ย
เดี๋ยวนางเอก็จะชูนิ้วขึ้นมานะครับเดี๋ยวลองดูนี่
นี่นะฮะแต่เขาบอกมาแล้วหลายคนไปถูกใช่ไหม นี่ เนี่ย สาม
เนี่ยนะครับคือชาวบ้านเขาก็บอกว่าเหมือนกับ คุณเอียงเนี่ย เหมือนกับสามารถสื่อสารได้
อืมเอาให้รู้เรื่องก่อนแล้วมาตอกเสาเข็ม เพราะนี่ยังงงอยู่เลยเกี่ยวอะไรอยู่เนี่ย
นางเอียงมาเหรอมาต่อเสาเข็มแล้วก็เลย ไม่เขาบอกว่าถ้าเกิดถูก
พวกชาวบ้านเขาบอกว่า จะมาต่อเสาเข็มให้

ในนี้เขาเขียนมาบอกว่าไงรู้ป่ะ พิธีตอกเสาเข็ม
เจ้าคณะอำเภอพร้อมด้วยพระครูวิจิตรนะฮะ
ได้ร่วมพิธีตอกเสาเข็มสร้างซุ้มประตูวัดโคกเพราะ
ที่อำเภอพนัฐนิคมแทนซุ้มเก่าซึ่งซุ้มเก่าเนี่ยต้องปิดทางลง
เพราะมีการสร้างถนนใหม่ ให้เป็นถนนสูงทางโค้งอันตราย
หลังจากนั้นชาวบ้านมาร่วมพิธีได้จุดธูปกราบไหว้ขอเลข
คือเป็นการ tie-in ผมก็ไม่เข้าใจว่า
ไอ้ไปสร้างซุ้มเนี่ยมันเกี่ยวอะไรกับ
ตะเคียน เหมือนกับว่าก่อนจะถึงต้นตะเคียนจะต้องเจอซุ้มก่อน

หลวงพ่อบอกว่านี่พวกอาตมาสร้างอยู่ก็สงสัย
อัตมาสร้างสร้างซุ้มใหม่แล้วนะ

สร้างซุ้มประตูใหม่นะโยม

Tie-in การสร้างซุ้มประตู ใช่ Tie-in สร้างซุ้มประตู

เด่นคือเอาง่ายถ้าสมมุติถูกจากเลขเมื่อกี้เนี่ย

วันนี้ทุกสำนักข่าวจะให้ความสำคัญว่าไงรู้ไหม
บางคนไม่รู้อ่านข่าวทั้งวันทำไมไม่รู้ไม่ใส่ใจอะไรเลยฮะ

คุณก็น่าจะรู้นะเห็นเห่าหอนอยู่ตอนสิบเอ็ดโมง
ตบปากแล้วไง
ก็คือเขาก็พูดหมดเลยว่าคนไม่เข้าใจจริงว่าวันนี้

วันนี้ทุกคนพยายามให้ความเข้าใจหมดแล้ว
เฮ้ยมันคือจุดเริ่มต้นของมะเร็งนะ
ทั้งหมดมันคือจุดเริ่มต้นของโรคปอดนะ
สมมุติถ้าเขาถามคุณแม่จะแก้ไขยังไง
ยอมรับทำใจมันทำอะไรไม่ได้

พลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ก็บอกว่ามีหลายกลุ่มที่ได้รับผลกระทบ
เฉพาะเด็กที่มีภูมิต้านทานน้อยกว่าผู้ใหญ่
ตนเองมีภูมิต้านทานพอสมควรเพราะอยู่ในสภาพแวดล้อมนี้มานาน

คงไม่ใช่รัฐบาลเพียงอย่างเดียวถ้าเราร่วมมือกัน
มาตรการแบบบูรณาการงบประมาณต้องมีการบูรณาการ
ต้องมีงบอย่างทั่วถึงเห็นภาพแล้วสยอง
อย่าประโคมแค่ข่าวค่าฝุ่นแต่ ไม่ประโคมว่าควรจะแก้อย่างไร อืม
ประโคมเราก็ประโคมอยู่นะแต่มันแก้ไม่ได้ไง
เช่นใส่หน้ากากก็ลดได้พอสมควรหากค่าฝุ่นสูง
แต่ทุกคนไม่ทำอะไรเลยจะได้หรือไม่มันจะช่วยได้หรือไม่
ขอให้ทุกคนช่วยโดยเฉพาะลดปริมาณการใช้รถ

ส่วนใหญ่มาจากรถที่วิ่งอยู่ในท้องถนนนะคะ
ทางด้านนายวราวุฒิศิลปอาชารัฐมนตรีทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวด
ก็บอกว่าตอนนี้ขณะนี้ประหลัดกระทรวงเนี่ยนะฮะ
ก็ในฐานะที่เป็นประธานคณะกรรมการควบคุมมลพิษ
จะประชุมเพื่อหามาตรการและหายาที่แรงขึ้น

มาตรการต่างจะไม่สามารถดำเนินการได้ทันทีหรอก
เนื่องจากต้องประกาศภาวะฉุกเฉินถึงจะทำได้ทันทีนะฮะ
เกิดข้อจำกัดในการบังคับใช้กฎหมาย
เพื่อใช้มาตรการเข้มงวดก่อนที่ปัญหาจะเกิดขึ้น

ส่วนท่านผู้ว่าอัศวินก็บอกว่า
ค่าฝุ่นละอองจะพุ่งสูงขึ้น
จากสภาพอากาศปิดมากที่สุดในรอบเดือนนี้
คือวันที่สิบหกเนี่ย จะหนัก อ่าจะหนักมากที่สุดใช่ไหมที่เธอบอก เออ พรุ่งนี้ ใช่

จะมีการสะสมของฝุ่นและมลพิษที่ต้องระวังเป็นพิเศษ
ซึ่งระบุว่าปัญหาฝุ่นต้องระวังกันต่อเนื่อง

ประชาชนต้องดูแลสุขภาพของตัวเองหรือเลี่ยงกิจกรรมกลางแจ้ง

ก็ออกข้อมาว่าจะออกกฎบังคับรถสิบล้อ
เนี่ยไม่ให้วิ่งถนนวงแหวนรอบนอกทั้งหมดเลย
กาญจนาพิเศษเนี่ยเฉพาะวันขี้

คือการขนส่งทั้งหมดเพราะเขาหยุดไม่ได้ไง
ต่อมาก็คือการเผาในที่แจ้ง

เขาเช็คแล้วมันก็คือว่า
เพิ่มสูงขึ้นช่วงการจราจรหนาแน่น
คือทั้งหมดทั้งมวลคือคำเดียวเลย
บางคนก็บอกว่าพื้นที่สีเขียวประเทศไทย
ที่เมืองนอกเยอรมันเนี่ยเป็นเมืองอุตสาหกรรม
เขาบังคับให้ชุมชนจะต้องมีพื้นที่ที่ปลูกต้นไม้

คิดดูเองว่าพื้นที่สีเขียวเขาแบบว่าเยอะมากเลยอะ

ของเราไม่มีจิตสาธารณะของเราค่อนข้างจะน้อยเดี๋ยว
ถ้าบังคับไม่ให้ใช้รถวันคู่วันขี้เดี๋ยวต้องเป็นเรื่อง
มันเป็น เรื่องอยู่แล้วเพราะ ฉะนั้น ตั้งแต่สิบหก สิบหกมกราคม เป็นต้นไปพรุ่งนี้ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปอะเดี๋ยว โวยอีก ไม่ เอาไม่ได้ เออ เชื่อเราดิ
อากาศจะหนักแล้วก็ถามว่ามันจะไปสิ้นสุดเมื่อไหร่ ไม่มีวันสิ้นสุด ไม่รู้
มันจะไปสิ้นสุดแล้วก็จะหนักขึ้นในช่วงหลังวันที่สิบหกก็คือครึ่งครึ่งเดือนหลังของมกราคม
คือเอาอย่างเดียวคุณมีลูกคุณก็อยากให้ลูกออกมาวิ่งเล่นทำได้ไหมล่ะ
ผมไม่ได้หรอกเด็กมันก็ต้อง เด็กมันต้องวิ่งเล่น ในในเนอะก็โรงเรียนนะเนอะ คือคือฝุ่นมันเข้าไปถึงบ้านไง โรงเรียนก็ต้องวิ่ง
มันละเอียดจน เขาบอกกั้นไม่ได้ เปิดแอร์ก็เข้า

ที่บ้านเครื่องแบบใหญ่เหมือนกันอะ

แต่ถ้าสมมุติคุณมีเครื่องฟอกอากาศคือการบรรเทา

แต่จริงแล้วคือถ้าเกิดต้องต้องใช้แบบเครื่องเครื่องแบบกรองอากาศ
กาศน่าการไฟฟ้าเขาน่าจะลดค่าไฟให้หน่อยเนอะ มันไม่ได้

คนจนเลยมันจะไปซื้อเครื่องฟอกอากาศยังไง เออแต่ก็สงสาร
ต่อไปเนี่ยก็เจ็บป่วยกันมาก

เพราะว่ามันไประบายอย่างอื่น
แม้กระทั่งเขาบอกเด็กคนท้องสตรีมีคันใช่ไหมล่ะ
เด็กอ่อนเด็กเล็กเด็กก่อนสิบขวบ

ผู้ใหญ่เอาก็อย่างที่บอกลองนับคนที่เราทำงาน

นี่มันเป็นสีแดงฉันถ่ายริมถนนนะแบบจะเป็นลม ถูก

ค้นพบ เม็ดฝุ่นชนิดหนึ่ง

ซึ่งติดอยู่ในอุกาบาต เมอร์ซิ นั่นไง

ที่ตกจากห้วงอวกาศลงสู่ทวีปออสเตรเลียเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า เนี่ย นานแล้วสิ โอ้ยนานแล้วนะ ปีหนึ่งเก้าหกเก้า ห้าสิบปีแล้ว โดย
ผลจากการตรวจสอบพบว่าหนึ่งในเม็ดฝุ่นเหล่านี้นะฮะอายุเก่าแก่ถึง เจ็ดจุดห้า พันล้านปีอะ เจ็ดพัน กว่าปีอะ

ว่าเป็นวัสดุที่เก่าแก่ที่สุดในโลก
คือมากับทางอุบาทนี้นะ

มาณสี่จุดห้าประมาณสี่พันห้าล้านปี
ใครเกิดทันวะใครจะไปเกิดล่ะใครจะไปเกิดทันล่ะแล้วทำไม
เขารู้อะ เอาเขา เขาก็ต้องมีการวิเคราะห์มีแบบเครื่องมือพิสูจน์ เขายังรู้จักไดโนเสาร์เลย คือทีมนักวิทยาศาสตร์

เขาตีพิมพ์ผลการพบข้างต้นในวารสารโดยระบุว่าเม็ดฝุ่นซิลิคอนคาร์บอน
อายุเก่าแก่ดังกล่าวก่อตัวขึ้นในดาวเริกยุคโบราณ
ที่ถือกำเนิดขึ้นก่อนระบบสุริยะราว สามพัน ล้านปีฮะ
เมื่อดาวโลกดาวเลิกเนี่ยยุคโบราณสิ้นอายุไขปุ๊บ
มวลสารต่างที่อยู่ภายในก็จะถูกเหวี่ยง

ด้วยแรงระเบิดออกสู่ห่วงอวกาศภายนอก
กลายเป็นวัสดุสำหรับการก่อตัวของบรรดาดวงดาวกำเนิดใหม่ไง
แต่ไม่ใช่ดาวเลิก ถูกแล้วบางส่วนก็กลายเป็นสะเก็ดดาว อย่างเงี้ย
หรืออุกบาทที่ตกลงมาบนโลก

ที่คนเขา อุกกาบาตกันอะมันไปตกที่ไหนกันอะเนาะไม่รู้

คือทางด้านผู้นำทีมวิจัยก็บอกว่านี่เป็นการค้นพบตัวอย่างของแข็งจากดาว
ในอดีตจริงๆฮะเรียกว่าเป็นละอองดาวของแท้เลยล่ะมีการสกัดเอาเม็ดฝุ่นขนาดไม่กี่ไมครอนนะฮะออกจากชิ้นส่วนของอุกกาบาตเนี่ยได้
เป็นจำนวนสี่สิบเมตรโดยนักวิทยาศาสตร์บทบางส่วนเนี่ย นะฮะจากอุกกาบาตให้แตกออก
จนได้วัสดุเนี่ยที่คล้ายกับ
ปูนเปียกพี่แล้วแต่ก็บอกกลิ่นเหม็นเหมือนถั่วเน่าอะเขาว่างั้นเขาว่า

นานมากไงจริงเจ็ดพันล้านปี
มันก็เป็นอยู่ในระบบสุริยะคือเกิดมาก่อนระบบ
สิ่งมีชีวิตอยู่มั้งโลกเราอะ

ที่ไหนเพื่อนหนูเป็นหมอเพื่อนตัวเอง กะลานี่ไงคุณแม่

ทุกวันพระมันจะไปเขากระลากัน

มันบอกเวลาที่มันผ่าตัดอะไรเยอะแล้วมันมันล้น

มันไม่เชื่อสิ่งเหล่านั้นพี่มันไม่เชื่อสิ่งเหล่านั้น
มันบอกเวลาที่มันผ่าตัดอะไรใหม่แล้วมันหาทางออกไม่ได้เลย

คุณแม่ควรพาคุณแม่ควรพาไปคุณแม่น่าจะสื่อสารกับเขาได้

เขาผ่านเขาผ่านเขาใช้จิตผ่าน

ใครไปหาว่ามันมันด่ากลับนะ
คนที่เชื่อคือเป็นหมอระดับท็อปของประเทศไทยมาเลยนะ

แล้วเขาจะเอาคนไปวิจัยข้างบนนะคุณแม่

นี่นะฮะคือกลายเป็นเรื่องที่ถูกพูดถึงอย่างมากนะครับ
ชื่อว่าพิมชนกไพรสุวรรณครับ
ได้มีการโพสต์ภาพสุดประทับใจ

ลงมาจากรถไปยังสถานี
ซึ่งต่อมานะครับทราบว่าผู้โพสต์นั้น

นั่งรถไฟมาจากหาดใหญ่ที่จังหวัดสงขลา

แต่พอตอนลงจากรถไฟนั้นพอดีว่า
มันเป็นทางระดับแล้วก็สูงมากนะฮะ
คือจากนั้นเนี่ยก็มีพนักงานรถไฟสองคน
มาช่วยพยุงคุณแม่ นะฮะ

ก่อนที่พนักงานรถไฟนั้นจะตัดสินใจ

พาลงรถไฟมาแล้วก็ข้ามไปส่ง
ถึงทางเดินอีกฝั่งหนึ่งด้วยนะครับ

ซึ่งทำให้ผู้โพสต์นั้นถึงกับประทับใจนะครับ

หลังโพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไป

นะครับบอกว่าน่ารักเป็นคนที่มีน้ำใจ
เนี่ยนะครับก็คือจ้างร้อยบริการเป็นล้าน

เคยไปถ่าย แล้ว สกปรกสกปรก เออ สูงด้วย ลงจากรถไฟแกก็อุ้มเลย

หมดแล้วช่วงหน้าใครจะเคลียร์เรื่อง

อืมเมื่อกี้พูดชอดชอดชอด
เดี๋ยวกลับมา
ทำเอาเมื่อวานทำเอาขามาขออ่านตามข่าวนะฮะ
หูผึ่งกันเป็นแถบเมื่อรายการดันออกมาเมาส์เรื่องลับ
ในกองถ่ายว่ามีนางเอกคนนึงไม่พึงประสงค์ที่จะเล่นฉากจูบกับพระเอกต๊ด

ตั้งแต่เบรกหนึ่งเธอก็ตกใจจะเป็นอะไรมันมัน

แต่ผู้จัดไม่ยอมตามใจถ้าจะเปลี่ยน
ผู้จัดรุ่นลูกเปลี่ยนตัวนักแสดงนั้น

เพราะตอนนี้ตนยังเที่ยวยังไม่ได้เริ่มงาน
ตนตั้งใจจะพักงานครึ่งปี

แฮชแท็กพระเอกหน้าขาวอะไรมีแต่เกรทวรินทรเนี่ยล่าสุดนี่
แล้วพี่เกรทวรินทรพระเอกหน้าขาวเหรอคะ?

ก็บางทีก้าวก็ละลายหายไปเลย
เธอแกฟเฟอร์ฉันเก่ง
ย้ำแกเฟอร์ฉันเก่ง นี่ไงนางก็บอกว่าเนี่ยคนละเรื่องกัน
สาดแสงขอให้แนะนำนะฮะใครที่มีปัญหาเรื่องแสง
แต่เรื่องนี้ที่รู้มาเขาจบกันไปแล้ว

ก็ไม่ถือว่า เปลี่ยน ตัวหรอก คือพระพระเอกยังเก็บไว้แต่นางเอกเขาไม่เล่นเอง ไม่ ไม่ค่อยเป็นข่าวนะละครเรื่องอะไรก็ไม่รู้อ๋อ

เพราะเขาก็รู้ตัวสิแต่เขาอาจจะ ไม่รู้ตัวก็ได้เพราะมันรู้

จริงผู้จัดการมันละมันมัน direct message มาหาฉันเนี่ย

ว่าพี่รู้ได้ไงอย่างเงี้ย ข่าวนี้มันเริ่มมาจากไหน ก่อนดีกว่า ไม่ใช่เนี่ยอะ ไหน
นี่ไง อันนี้อันเนี้ยอันเนี้ยมองไม่เห็นว่าตาไม่ ค่อยดี เข้า มาใกล้ๆ
เขาแคปเธอไปเลยอะ เนี่ย อ๋อโอเค
อ้าวแล้วมาถามทำไม ล่ะ แต่ไม่ใช่ แต่ไม่ใช่แต่ไม่ใช่ที่แองจี้บอกเรา
ใช่ดิ นี่คนละคนกัน ไหนวะ ไม่คนนี้ไม่ใช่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

ช่อง ช่องวางแต่หมายว่าเราสามารถ request ได้ไงคุณแม่ แต่เรา แต่เราเข้าไป ช่องต้องวาง อ๋อแต่ได้ไม่ได้เนี่ย แต่
เช็คกับอะตรงกลางที่ช่องว่าทางบอร์ดว่าเป็นคนวางไม่ใช่เหรอพระเอกนางเอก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

พอมันเปิดตัวก็งานก็หายหายว่ะ เออ ที่เล่นแดกคู ล่าหล่อ มาก เนาะคนนั้น อะเนาะ เออ คนไทยอะไม่อิน อืมจริงเหรอ มันไม่อิน ไม่แต่คน ไทยเวลา ดูดูอินไง ไม่อิน แต่ถ้าเกิดเป็นละครสาววายอย่างที่อย่างอะอย่างออฟฟิศคุณแม่อย่างเงี้ยเขาก็อินไงเพราะว่าเขาวางตัวไปแบบนั้นแล้วใช่ไหม แต่จะให้แบบว่าเป็นเป็นละครแนวอัน นายไร่อยู่ ในป่าแล้วก็แบบถอดเสื้อถอดแสงแล้วก็ แบบ แล้ว ก็เนาะช็อตอืม อืมเออผู้ชายกับผู้ชาย จูบกันมัน ดังดังเนาะ โอ้ดัง เวอร์ มันเป็นจิตวิทยาอะไรวะ คือคือ ผู้หญิงชอบดู มันกลุ่ม คนดู
หล่อนนี่เก่งจริงเนาะที่เขียนข่าวมาหลายสำนักจริงเนาะ

ใต้เตียงดาราเข้าไปลงนะ
พี่จะ พี่จะส่งเข้าไป เจอร์เข้าไปหาน้อง ไม่ใช่ไม่ดังแต่ว่ามันยังไม่เป็น
มาว่าเป็นเรื่องอะไรใช่ไหมไม่มีเขาโครงให้ พระเอกนางเอกวันหนึ่ง
วันคุณคิดว่าในแต่ละช่องมีละครกี่เรื่อง
ถ่ายอยู่เนี่ย แต่ที่อัปเดตล่าสุด เรื่องที่ที่มีปัญหาน่าจะถ่ายจบไปแล้ว

เดี๋ยวนี้ทุกคนเป็นพระเอกนางเอกหมด
คือแต่น่าจะเหลือน่าจะเหลือเก็บรายละเอียด
คือเหมือนต้องเก็บรายละเอียดอยู่แต่ใกล้จะปิดแล้ว อ่าแคบเข้ามา

ถามจริงเราพูดเราจะมีเพื่อนในวงการไหมมี

คุณเหลือเพื่อนเยอะแต่เด็กมันไม่ไหว้แล้ว

ถ้าเราไม่สร้างศัตรูเราก็ยังจะเหลือเพื่อนนะนุ่ม
เราต้องคิดนะว่าดอกไม้จันทร์มันไม่ได้แพง

ไม่ประกาศนะว่าถ้าตายเนี่ยก็คือจะคงจะมีแค่

บริจาคร่างกายไปเลยไม่ต้องทำเดี๋ยวเขาทำให้

อย่างน้อยคนที่มันเอาไม้ไปเยอะมันก็

อ่านข่าวพี่เมียวแน็กชาลี

เมื่อหนุ่มนักแสดงสุดฮอตอย่างแน็กชาลี
ขึ้นสถานะในเฟซบุ๊คตัวเองว่า

เขาบอกว่าใครก็ได้แต่ไม่ใช่มดดำแน่นอนครับ
คนแซวว่าเป็นความสัมพันธ์ระหว่างนักแสดงรุ่นพี่มดดำคชาภาหรือเปล่า

ทางด้านหนุ่มแน็กชาลีก็เปิดเผยถึงเรื่องดังกล่าวว่า
ตกใจเหมือนกันผมโพสต์อย่างนั้นมาหลายปีมากแล้ว
นานมากเลยที่ผมโพสต์ว่าผมเป็นม่าย
คนก็ตลกกันดีนะจริงไม่มีอะไรอะ
ที่ไปที่มาผมว่าผมว่างผมคิดอะไรไม่ออกเลย

หลายคนมองว่าเป็นพี่มดดำยืนยันว่าไม่ใช่

ส่วนตัวชอบผู้หญิงเหมือนเดิมครับ
เป็นไงคะลูกแน็กรับโทรศัพท์ยังคะลูกแน็ก
เพิ่งเจอกันค่ะเพิ่งเจอกันเพิ่งด่ากับมันมา

คุณหนุ่มเชิญค่ะอ้าวอีกแล้วเหรอไม่พักอะไรกันบ้างเลยเหรอ?

น้ำยาดีตอนนี้ใบเตยท้องแล้วแปดสัปดาห์
ประกาศอย่างชัดเจนนะครับในวันแต่งงานว่าจะขอมีลูกทันที
หลายคนก็ตามลุ้นนะฮะไม่ต้องลุ้นกันนานเลย
ล่าสุดนะครับทั้งคู่ประกาศข่าวดีอย่างเป็นทางการแล้วว่า

โดยทางฝั่งของคุณใบเตยก็ได้มีการโพสต์ภาพคู่กับทางดีเจแมน
ในไอจีส่วนตัวนะครับแล้วก็โชว์ผลตรวจคันด้วย
เนี่ยนะครับแล้วก็บรรยายแคปชั่นนะครับว่ามีแปดวีคแล้ว

ปั๊มทายาทพฤศจิกาธันวามีทายาทแล้วค่ะ
ขอบคุณทุกคนที่ลุ้นและเป็นกำลังใจให้เราทั้งสอง คนมาตลอดนะ คะ บะหมี่เดือน
มันมีเดือนนี้ ต่อจากนี้ไปคุณพ่อคุณแม่มือใหม่พร้อมแล้ว

หลายคนเข้าไปแสดงความยินดีกันเยอะแยะมากมายเลย

คุณดำมาเชิญนะฮะอ่านนะครับคุณต้องหยุดเล่น
ริต้าฉันกำลังด่าอีแน็กอยู่ค่ะ
คุณอ่านปุ๊บฉันโทรไปด่าอีแน็กเลยเดี๋ยวจะด่ามันเนี่ยค่ะ

ก่อนได้การ์ดแล้วนะเมื่อวานก่อนส่งการ์ดมาให้
ถือว่าเป็นคู่รักคู่แต่งงานข้าวใหม่ปลามันเลยแหละ
คุณศรีริต้ากับคุณกรนรงเดชเนี่ย
หลังจากที่จัดงานสมรสไปอย่างชื่นมื้นเมื่อวันที่สี่มกราคมที่ผ่านมาเนี่ย
ล่าสุดทั้งสองคนก็เกี่ยวก้อยกันไปฮานีมูล
ด้วยการท่องทะเลท่ามกลางหมู่เกาะสุดสวยฮะ
แล้วแบบมีภาพที่แบบคุณกรถอดเสื้อนี้

กล้องหน้าตาจะโตมาก

หน้าเหมือนเหมือนกันเนาะ หน้าคล้ายๆกันเนาะ เออว่ะ
แถมบรรยากาศเนี่ยนะฮะโรแมนติกสุด
ท่ามกลางกลางหาดทรายเลยผัดกันแชะภาพให้กันและ

ไม่รู้อะน่าจะเป็นทะเลเมืองไทย ป่ะ

นี่คนโสดตายเรียบ

คุณกรน่าจะลุกยืนซะหน่อยนะคุณแม่นะ ทำไมอะ
ถ้าภาพมันไม่เห็นมันดูไม่ออกคุณแม่ว่า

นี่เขียนเลยสามีถ่ายให้ค่ะ

อย่างนี้เมืองไทยไม่มีสร้างในทะเล
เอาที่ออกไปในในทะเลใช่ไหมคะ
หลายคนคิดถึงนิกกี้พิมพ์จำได้ไหมนิกกี้พิมพ์จำได้ไหม พิมพ์เหรอ?
กลับมาแล้วกลับมาแล้วบอกจะทำหนังโป๊แล้วเออกฎหมายไม่กลัวกันเลยว่ะ

ใช่โดน รถบรรทุกทับอีบ้า อีบ้า
เท่านี้พักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมากันฮะ
ด่าแน็กก่อน อืม ไป ไปนิกกี้พิมพ์นะครับนิกกี้พิมพ์
ก็เป็นชายหนุ่มคนหนึ่งที่

ข่าวหายไป
เมื่อก่อนเป็นดาราเป็นเซ็กซี่เป็นชอบถ่ายเซ็กซี่อะไรอย่างนี้
ข่าวมันไม่มี ข่าวมันไม่มี

อ่ามดดำหยิบมา มดดำอ่านเลย อ๋อหนุ่มอย่าชั่ว

นิกกี้พริมนะครับประกาศทำหนังโป๊ะ
ดูสิ จัดหนักเต็มตาฮาร์ดดิสก์สองลูกเอาไม่อยู่
เขาว่า แบบนั้น ประกาศเป็นสาย dark ตัวพ่อเฮ้ย
เป็นเพลย์บอยมาจากไหนแต่ไรนะฮะสำหรับหนุ่มนิกกี้พริม
ที่เคยได้รับฉายาว่านิกกี้เก้านิ้ว
ซึ่งแม้วันนี้นะครับนิกกี้จะประกาศแต่งงานมีคู่ชีวิตไปแล้ว
แต่ความเป็นเพย์บอยนั้นยังไม่หายไปนะครับโดยเฉพาะเรื่องของเซ็กซี่
เจ้าตัวก็เคลมนะว่าตัวเองนั้นไม่แพ้ใครในโลกครับ
ล่าสุดนะฮะก็นิกกี้พริมนั้นได้มีการประกาศนะครับว่า
ตนเองได้นำภาพยนตร์ที่ตนผลิตทั้งที่เคยฉายและไม่เคยฉายมาก่อนนะครับ
เขาเรียกว่าลงไปเรียบร้อยแล้วนะฮะหลังจากนี้ไปนะครับ
ตนแล้วก็ทีมงานเนี่ยได้เตรียมผลิตงานอย่างจริงจัง

นอกจากนี้ครับนิกกี้ยังบอกได้ว่า
ก็ยังมีหนังที่ยังไม่ได้ลงอีกบรรจุอยู่ในฮาร์ดดิสก์อีกสองลูกใหญ่ๆ
ระดับ๑๐เทเลไบท์
เทราไบท์นะคือลูกใหญ่มากคือความจุเยอะมาก
ซึ่งนี่คือเรื่องเบื้องหลังการถ่ายทำ

แล้วก็ยังมีหนังสือเกี่ยวกับอุปกรณ์

ผัวใหม่ยังไม่เลิกอะไรนะเนี่ย อะไรกันอะไรกัน อะไรผัวใหม่

เขาไม่รับถุงพลาสติกมานานแล้วเป็นปีแล้ว

แต่ตอนหลังชินต้องพกถุงผ้ากับถุงส่วนตัว

ฉันใช้ฉันใช้ถุงอันนี้มานาน แล้วเหมือนกัน ถุงส่วนตัว เออ คือ สี่ร้อยปีก็เนี่ยพกไว้ตลอดอะไม่มีปัญหาซื้อ ซื้อบู ดา หมายความว่าตอนแรกก็เริ่มมีดราม่าด่ากัน อะไรกันกันว่าแบบทำไมจะอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้เห็นเรื่องคนปรับตัวนะ แต่วันแต่วันนี้ทุกวันนี้เขาก็จะให้ซื้อแล้วนี่ บาท หนึ่ง
มันลอยอยู่ในทะเลกับเนี่ยแม่น้ำเจ้าพญา
ไปดูลิเดียหน่อยลูกสาวดังมากเลยอะ น้องเออ ทำไมตามันแบ๊ว เอาดู น่ารักมากทำไมเหมือน ชอบมากเลยอะมันนางฟ้า ไปดูไปดูหน่อยเร็วหมดเวลา ล่าสุดเนี่ยเจ้าตัวออกอวดหุ่นตัวเองก่อน

โอ้โหแฟนจับออกกำลังกายสู้ตายเลยนะฮะ
แล้วก็เนี่ยดูพาไปญี่ปุ่นไปเล่นหิมะกันหมดเลย

ตามแบ๊วเนาะ น่ารักมาก เลย มีลูก มีลูกใกล้ๆไหมคะมีลูกใกล้ๆไหมคะ นี่ลูกนาง แล้วก็นางมี
ไหนบ้างดูนะหลังจากที่คลอดน้องเดมี่เนี่ยเพียงสี่เดือนเนี่ยหุ่นนางเป๊ะขนาดไหนไปดูความใจ

อันนี้คือ อันนี้หลังคลอด โอ้โหแป๊บเดียว หลังคลอดสี่เดือน
กลับมาคืนมาได้ขนาดนี้เหลืออยู่หน่อยเอง

ลูกเขาแบบตาทำไมมันบ้องแบ๊ว มันได้ตา ตาอีแมทธิว ใช่แล้วแบบแบบ โอเค
เวลาหมดแล้ว นะครับ ลูกฝรั่ง เอออ้าว
พรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่หลังครบทรงชาติไปกันก่อนสวัสดีฮะ